น็อตวรริศจะพาไปพบกับเมนูเส้นสไตล์กวางตุ้ง
จากร้านอาหารจีนสัญชาติสิงคโปร์ชื่อดัง

ราเมนเข้มข้นต้นตำรับแท้จากโตเกียวประเทศญี่ปุ่น

พาสต้าอบสูตรชาวกรีกแท้
ตัวซอสหอมเครื่องเทศต่าง
เบชาเมลครีมนี่มีความนุ่ม
พลาดไม่ได้ในเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
วันเสาร์ที่ สามสิบ เมษายน เวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีค่ะ